ก็เลยจะพาไปดูเรื่องฮือฮาที่ชาวบ้านเขาบอกกันมา
เขาบอกว่าพบต้นกล้วยฝาแฝด

ใช่กล้วยต้นเดียวเนี่ยก็แปลกแล้วนะบางที
เนี่ยมาสองเลยเป็นฝาแฝดกันด้วยแล้วเขาบอกว่า
จริงตัดทิ้งไปแล้วแต่จู่มันก็ขึ้นแล้วมันก็ขึ้นออกมาคู่กันด้วย
มันเกิดจากอะไรยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
แล้วก็เพิ่งมาขึ้นตอนนี้แหละเขาขึ้น อาทิตย์สองไออาทิตย์สองอาทิตย์แล้วล่ะขึ้นมาเนี่ย ก็แตกขึ้นที่แรกไม่ได้สังเกตมัน ก็แตกขึ้นธรรมดานึกนึกว่าต้นกล้วยธรรมดาขึ้นก็ขึ้นมาก็นั่งกินข้าวกันสังเกตทำไมไป ไปทางเดียวกันหมดเลยใบ เออตอนแรกคิดว่าเป็นต้นกล้วยธรรมดา
แต่สังเกตดีใบมันมาทางเดียวกันหมดเลย
ก็ดูบ้านเลขที่กันไปแล้วนะบ้านเลขที่๑๐๕ทับ๒

โพทองจังหวัดอ่างทองเนี่ยนะคะ บ้านหลังนี้ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานจากเจ้าของบ้านบอกว่ามีต้นกล้วยน้ำว้านวลสองต้นอยู่ ห่างกันประมาณสิบเซนติเมตรสูงประมาณสี่สิบเซนติเมตร ครับ อา
น่าประหลาดใจก็คือสองต้นเนี่ยมันออกใบไปในทิศทางเดียวกันเหมือนกันทุกอย่างแบบนี้คุณ
เหมือนต้นแฝด เหมือนเลยทั้งความสวยงามด้วยนะคะแล้วก็แปลกประหลาดใจมากจริงๆเจ้าของบ้านที่และผู้พบเห็นเนี่ย
เขาก็เลยเนี่ยค่ะคุณเอาพวงมาลัยที่เหมือนกันมาคล้องไว้ด้วยเหมือนกัน
ชาวบ้านก็มาจุดทูปมาขอโชคขอลาบกันไปนี่แหละค่ะครับ
ขึ้นมาใบก็ไปทางเดียวกันหมดเลย

ไปเข้าฝันว่าจะได้พวงมาลัยอย่างเดียวทีแรก
มีที่มาที่ไปด้วย มีที่มาที่ไปเดี๋ยวฟังก่อนนะ

คือก่อนหน้านี้ภรรยาของเขามีอาการป่วย
แข้งปวดขาเดินไม่ไหวนอนสมอยู่หลายวันเลย
พอฝันเห็นต้นกล้วยฝาแฝดปุ๊บ
ฝันว่ากล้วยจะมาให้โชคให้ลาบ
แต่ต้องนำพวงมาลัยไปกราบไหว้นะ
ก็เลยทำให้คุณอำนวยลองซื้อพวงมาลัยมาถวายต้นกล้วยดู
พอตื่นขึ้นมาปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคุณ
ยังไงภรรยาของคุณอำนวยเนี่ยหายเลย

คุณไปคุยกับพี่อำนวยมาเหรอ?
ก็นึกว่าคุณภรรยาหายไปไหน

หายเป็นปกติเลยออกไปทำงานได้คุณ

แถมที่สำคัญได้เลขเด็ดกลับมาเสี่ยงโชคอีกด้วย
ไม่ธรรมดาถูกรางวัลกับเขาด้วยล่ะ
เอาสิคุณพอชาวบ้านทราบข่าวเท่านั้นแหละค่ะ
ก็เดินทางมาดูกันบ้างเผื่อจะสมหวังเหมือนคุณอำนวยกับภรรยาของเขานั่นเอง
ก็มีที่มาที่ไปก็ย้ำคุณผู้ชมนะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ

นะไม่น่าเชื่อนะเป็นเรื่องของความเชื่อ

หายออกไปทำงานเลยตื่นมาหาภรรยาไม่เจอ